คุณผู้ชมคะมีนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวที่น้ำตกคอยนางจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อยู่ภายในวรรณอุทยานแห่งชาติน้ำตกคอยนางนะคะ
ปรากฏว่าเขาขึ้นไปที่โขดหินชั้นสองของน้ำตก
แล้วไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ค่ะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
ตำรวจภูทรหนองแสงจังหวัดอุดรธานีไปตรวจสอบโครงกระดูกมนุษย์นะคะ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวว่าไปเจอบนโขดหินชั้นสอง
ภายในวรรณอุทยานแห่งชาติน้ำตกคอยนางที่ตำบลแสงสว่างจังหวัดอุดรธานี
จากการตรวจสอบเบื้องต้นโครงกระดูกนี้เป็นผู้ชายนะคะ
อายุประมาณสี่สิบสูงประมาณร้อยหกสิบห้าถึงร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ผมสั้นสีดำใส่เสื้อแขนสั้นสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีเหลือง
รองเท้าเป็นรองเท้าคอมแบตหนังสีดำหุ้มข้อใส่ถุงเท้านอนหงายอยู่ที่โขดหินนะคะ
มีเสื้อแขนสั้นสีแดงหนึ่งตัววางอยู่ใกล้ใกล้ศพสภาพศพคือเน่าเปื่อยแล้วอะนะคะ
เหลือแต่กระดูกแขนขวาเนี่ยหลุดติดอยู่ในซอกหิน
และกระโหลกศีรษะไม่มีนะคะ หายไป อืม ครับ
จากการตรวจสอบชนะสูตรไม่มีเอกสารอะไรเลยนะคะที่จะบอกว่าเป็นใครมาจากไหน
แต่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามเดือนเจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น ผู้พบศพคนแรกชื่อว่านายปิ่นเพชรจันทิมานอายุยี่สิบหกค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็ไปเที่ยวน้ำตกคอยนางกับเพื่อนสามคนเพื่อนก็เล่นน้ำอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
หนึ่งของน้ำตกอะนะคะตัวเองก็เดินขึ้นไปบนน้ำตกชั้นสองห่างออกไปประมาณสามร้อยสี่ร้อยเมตรได้
ก็ไปเจอกองเสื้อผ้าวางอยู่บนโขดหินแต่พอเดินไปใกล้ใกล้
ไปเจอโครงกระดูกค่ะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่และแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
พันธุ์ตำรวจโทนัทวัฒน์ศรีเล็กสารวัตรสอบสวนสพนแสงบอกว่า
จากการสอบสวนชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
เห็นผู้ชายคนหนึ่งคล้ายกับคนเมาอะนะคะ
แต่งตัวมอมแมมแต่ว่าใส่เสื้อผ้าคล้ายกับเสื้อผ้าที่อยู่ที่โครงกระดูกเนี่ยค่ะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เหมือนกับคนสติไม่สมประกอบไปถามชาวบ้านว่าน้ำตกคอยนางไปทางไหน
ครับชาวบ้านก็บอกเส้นทางแล้วก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น้ำตกแห้งไม่มีน้ำ
ไม่มีนักท่องเที่ยว ฝนตกถึงจะเริ่มมีคนไปเที่ยวอะนะคะ
แล้วก็พอคนไปเที่ยวก็ไปเจอโครงกระดูกนี้ก็เลยไม่รู้ว่าใช่ผู้ชายคนเดียวกันหรือเปล่า
ที่ไปถามทางกับชาวบ้าน ทีนี้พอไปตรวจสอบก็ไม่มีคนหายในพื้นที่ใกล้เคียงเลยนะคะ
อำเภอหนองแสงหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงก็ไม่มีการแจ้งคนหายเอาไว้
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวน้ำตกไปคนเดียว
อาจจะลื่นล้มหัวกระแทกพื้นหมดสติไม่มีใครเจอไม่มีใครมาเห็น
กว่าจะมาเจออีกทีก็เน่าเปื่อยเหลือแต่โครงกระดูกแล้วอะค่ะ
ส่วนกระโหลกศีรษะที่หายไปเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะถูกสัตว์ป่า
หรือสุนัขของชาวบ้านแถวนั้นน่ะอาจจะมาฆ่าไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเก็บโครงกระดูกที่เหลือส่งไปชนะสูตรนะคะ
เสื้อผ้ารองเท้าอะไรต่างก็ต้องส่งไปที่ศูนย์แจ้งคนหาย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าใครมีการแจ้งคนหายเอาไว้บ้างหรือเปล่านะคะ